นี่ครับขโมยบัตรประชาชนของเพื่อนร่วมงานไปเจ็ดใบ
แล้วไปออกรถจักรยานยนต์เจ็ดคัน

สรุปแล้วเนี่ยคนที่ทำงานที่แบบโอ้โหบัตรประชาชนฉันถูกขโมยไปเนี่ย

ถูกทวงค่างวดรถ
โอ้โหทีนี้ก็ต้องแจ้งความกันแล้วฮะเนี่ย
กลุ่มผู้เสียหายเข้าร้องเรียนกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

บอกว่าถูกเพื่อนที่โรงงานแอบขโมยบัตรประจำตัวประชาชน
ของเพื่อนร่วมงานทั้งหมดเจ็ดใบ
ก่อนจะสวมรอยนำบัตรไปออกรถจักรยานยนต์ถึงเจ็ดคัน
แม่มันช้ำใจจริงเพื่อนที่ทำงานแต่ทำกันได้แบบนี้นะครับ
ผู้เสียหายคนหนึ่งก็คือนางสาวธิดารัฐนะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอมาทราบว่าถูกสวมรอยนำบัตรประชาชน

มีหนังสือแจ้งค้างชำระค่างวดรถมาที่บ้าน
พอเห็นหนังสือตกใจเพราะเธอไม่เคยไปออกรถที่ไหนเลย
ฉันยังไม่เคยไปออกอะไรมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรเลย
พอถามไปที่ไฟแนนซ์ก็ส่งหนังสือกลับมานะ
ส่งหนังสือเป็นเอกสารยืนยันว่ามีเนี่ย
ภาพถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
หลักฐานทั้งหมดว่าตัวของคุณธิดารัฐออกรถ
พอขอดูภาพถ่ายก็พบว่าคนที่ออกรถเนี่ยไม่ใช่ตัวเธอ
ก็ใช่ไง เออแต่ว่าเอกสงค์เอกสารดันเป็นของเธอ
ภาพถ่ายกลายเป็นเพื่อนที่โรงงานไม่ใช่ตัวของคุณธิดารัฐนะฮะ
ก็เลยทักท้วงทางไฟแนนซ์ไปแล้วพยายามขอรายละเอียดเพิ่มเติม

อ้างว่าเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
เนื่องจากเป็นความลับของบริษัทและลูกค้า

ส่วนตรงนี้เองเธอมองว่าทำไมถึงขอข้อมูล

แต่กลับให้คนอื่นนำบัตรไปสวมรอยและออกรถได้

สมมุติเกิดดิฉันเอาบัตรของคุณขวัญไปอย่างนี้
ที่เขาไม่ทักท้วงเขาไม่ถามเหรอหน้าไม่เห็นจะเหมือนกัน
แต่กับรูปในบัตรไม่เห็นจะตรงกันเลย นั่นสิฮะ เอาแหมแต่งนงแต่งหน้าไง
อะไรอย่างนี้ได้ไหม นี่เธอก็สงสัยอยู่นะฮะ
ฟังเสียงของเธอสักนิดหนึ่งนะครับ
ทำไมพี่ถึงปล่อยปล่อยรถให้เขาโดยที่แบบไม่ตรวจสอบอะไรเลย
เขาให้เหตุผลว่าน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาไปฉีดสเต็มเซลล์หน้ามา
ไปดึงหน้ามาค่ะหน้าเขาก็เลยเปลี่ยน ใช่ค่ะ ให้เหตุผลแค่ตรงนี้
เออเนี่ยเธอก็งงอยู่นะฮะว่าเอ๊ะก็หน้าในบัตรประชาชน
มันไม่ตรงกับคนที่ไปเอารถ แล้วแล้วคือความจริงเขาก็มีการทักแล้วนะ
แล้วมีการอ้างว่าอะไรนะอะไรนะไปฉีดหน้าดึงหน้าทำสเต็มเซโอ
คือเขาบอกว่าเซลล์ขายรถทักเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะทำไมหน้าของคุณท่านเนี่ยถึงไม่ตรงกับบัตรประชาชน
คนที่เป็นมิจฉาชีพบอกแบบนี้บอกว่าพอดีพี่เพิ่งไปทำหน้ามา
จริงเหรอไปดึงหน้ามาแล้วก็เติมเต็มเซลล์หน้ามันก็เลยเปลี่ยนนิดนึง
อ๋อเหรอคะ เอออ้างแบบนี้เซลล์ก็อ๋อค่ะค่ะค่ะสงสัยคงใช่แล้วค่ะเออ
เรื่องต้นทางผู้เสียหายเชื่อว่าผู้ก่อเหตุใช้วิธีขโมยบัตรประจำตัวประชาชน
สลิปเงินเดือนของเพื่อนร่วมงานนะฮะโดยการบรื้อค้นที่ล็อกเกอร์
สัมภาระของพนักงานโรงงานเนื่องจากภายในโรงงานเนี่ย
ห้ามไม่ให้นำทรัพย์สินเข้าไปต้องเก็บไว้ในล็อกเกอร์เท่านั้น
แต่ช่วงนี้มีการปรับปรุงอาคารก็เลยไม่ได้ใส่ให้เป็นกุญแจ
คือยังไม่มีกุญแจล็อกตู้ให้คุณใส่ไว้ในตู้แหละ
แต่ไม่มีกุญแจล็อกก็ไว้ใจเพื่อนร่วมงานด้วย กันทั้งหมด แล้วครับเหมือนตรงไหน
ทางด้านของคุณเอกพบก็ย้ำว่าจะประสานไปยังสพท้องที่
เพื่อติดตามเพิ่มเติมว่ามีผู้เสียหายรายอื่นอีกหรือไม่นะครับ
พร้อมตั้งคำถามไปยังศูนย์รถที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
นำบัตรประจำตัวประชาชนของคนอื่นไปสวมแล้วก็ไปออกรถ
ว่ามีส่วนรู้เห็นกับผู้ก่อเหตุด้วยหรือไม่
เพราะถ้าอ้างว่าไปทำหน้ามาหน้าไม่ตรงกับบัตรประชาชน
แล้วทางเซลล์ทางศูนย์รถยอมให้ออกรถ
แสดงว่าบกพร่องหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวคุณเอกพบตามต่อให้นะฮะดูสิผู้เสียหายก็หน้าหงอยเลย
อยู่ดีก็เป็นหนี้ซะอย่างนั้นนะคะ ใช่สิคะ แล้วก็ไม่ได้รถมาใช้ด้วยนะ